ข่าวนี้ต้องบอกว่าเกือบไปแล้วนะคะเกือบจะกลายเป็นโจรขโมยเหล็กไปซะแล้ว
นะคะกลับตัวได้ทันเพราะดูข่าวเย็นไทยรัฐจริง
ที่นนทบุรีเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวนี้คุณผู้ชมจำได้ไหม คือดูจากรูปการแบบนี้
อยู่มีคนมาขนไปแบบนี้ขนไปแบบเนียนเลย
ครับมาในลักษณะเหมือนมีคนงานมาขน เหล็กหายเดี๋ยวนี้โจรขโมยเหล็กขโมยกันแบบนี้แล้ว
วันนี้นายชัยฤทธิวสินสมบัติเป็นเจ้าของบริษัทปาล์มคอน
พร้อมด้วยนางสาววัชระวีชูวงธนเกียรติหัวหน้าคุมคนงาน
รวมถึงคนงานที่อยู่ในภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ไปที่บ้านของคุณธนิสาเลยค่ะเจ้าของเหล็ก
ไปเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ไปอธิบายว่าไม่ใช่แล้วครับนี่คือเหตุเข้าใจผิด
คือคุณวัชรวีบอกว่าวันนั้นได้รับใบงาน
จากบริษัทให้มาขนเหล็กที่วางกองอยู่ข้างทาง

เจอเหล็กวางอยู่แล้วมันขนาดเดียวกันด้วย
เหมือนตามใบสั่งงานเลยก็บอกคนงานไปเลยไป
ขนเหล็กขึ้นรถ มีเหล็กข้ออ้อยสี่สิบเส้น ครับ

ขนเสร็จเอาไปลงไว้ที่บริษัทแถวทวีวัฒนา

ก็ข่าวเย็นไทยรัฐนี่แหละค่ะมีน้องโทรมา
บอกว่าเห็นข่าวในไทยรัฐทีวี

ก็เลยพยายามติดต่อหาเบอร์เจ้าของ

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยพาคนงานทั้งหมด
มาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุตรงจุดนี้ค่ะ

พาสื่อไปดูกองเหล็ก

นี่อันนี้อันนี้ที่จะมาขนจริงที่ถูกต้อง
ห่างแค่ร้อยเมตรแต่หยิบไปผิดกอง
คืออาจจะต้องมีการแบบสอบถามยืนยันด้วยคำพูดอะไรสักนิดนึงอะไรอย่างนี้

อันนี้คือแบบมันมีอยู่กองเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอีกกองนึง
ที่จะเป็นเป้าหมายอยู่ข้างกันแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
คุณชายฤทธิ์บอกว่าหลังจากที่ลูกน้องมาพบเจ้าของบ้าน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์เพราะว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เจ้าของบ้านก็ต้องการให้ตนเองที่เป็นเจ้าของบริษัท
มาแสดงความรับผิดชอบด้วยตนเอง
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยมาพบพูดคุยปรับความเข้าใจ
รวมถึงขอโทษแทนลูกน้องด้วย
เรื่องนี้ก็เลยจบลงด้วยดีนะคะเจ้าของบ้านไม่ได้ติดใจเอาความ
และขอให้เอาเหล็กที่ขนไปเนี่ยกลับคืนมาให้ด้วย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้คนงานรีบขนกลับมาตามเดิมนะคะ
ส่วนเจ้าของบ้านบอกว่าหลังจากเจ้าของบริษัทพร้อมคนงานมาขอโทษ
ก็ยอมรับผิดว่าเป็นเหตุเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ติดใจ
เธอก็บอกว่าจะไปถอนแจ้งความให้
ก็จบลงด้วยดีต้องบอกว่าเกือบไปแล้วจริง
ริง นะคะ ครับ เห็นไหมครับดูข่าวเย็นไทยรัฐเห็นไหมเรื่องคลี่คลายนะครับ